ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปขีดเส้นหนาเลยนะคะ
กับคำว่าชะตากรรมของร่างรัฐธรรมนูญหลังจากที่เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ
แต่ว่ามีชะตากรรมที่อาจจะพลิกผันได้เรื่องที่ตามมาก็คือเกี่ยวกับคำถามพ่วงประชามตินะคะใช่ครับ
ชะตากรรมของร่างรัฐธรรมนูญจะเป็นอย่างไร ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันจันทร์วันเริ่มต้นสัปดาห์
แต่แม้บรรยากาศแถวออฟฟิศที่ไหนที่ไหนดูเหมือนเป็นบรรยากาศของท้ายท้ายสัปดาห์มากกว่า

ตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคนเพ่นไปต่างจังหวัดก็เยอะแล้ว
เหลือพวกที่ไปไหนไม่รอดต้องทำงานวันนี้กับวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
วันหยุดสงกรานต์ก็หยุดหลายวันแต่ว่าความเคลื่อนไหวทางการเมืองโดยเฉพาะเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญ
เรื่องของการเข้าสู่โหมดของการทำประชามติ ไม่หยุดความเคลื่อนไหวครับ
มีอะไรที่น่าจับตามองเป็นพิเศษบ้างในช่วงนี้
เมื่อวานนี้พรรคประชาธิปัตย์โดยหัวหน้าพรรคคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ คุณองค์อาจคล้ามไพบูลย์
ออกมาแสดงจุดยืนครับ ว่าไม่เห็นด้วย กับคำถามพ่วง ของการทำประชามติ
แล้วก่อนหน้านั้นก็ไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญ ในหลายบทในหลายมาตรา
นี่เป็นการตั้งโต๊ะแถลงเลยหนึ่งหัวหน้าพรรคสองรองหัวหน้าพรรค
ฉะนั้นวันนี้ก็เป็นข่าวอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับอะครับ
เพราะว่านี่เป็นการแสดงท่าทีที่ชัดเจนที่สุดของพรรคประชาธิปัตย์
หลังจาก อึมครึมไม่ชัดไม่เจนว่าจะเอายังไง แต่พอถาม
ว่า ตกลงจะรับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญ คุณอภิสิทธิ์บอกว่ายัง
ตอบไม่ได้ก็ตามประสาพรรคประชาธิปัตย์แหละครับ ต้องไปว่า
กันในในพักก่อนว่าใครมีความเห็นอย่างไร แต่ว่า นัก
สังเกตการทางการเมืองบอกว่าแหมหัวหน้าพรรครองหัวหน้าพรรค
แสดงเหตุผลมาถึงขนาดนี้ ถ้าลงมติว่ารับก็แปลกสิครับ
แต่ประเด็นวันนี้ เรื่องของเรื่องก็คือว่า เป็นประเด็นที่ นายก
รัฐมนตรีกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ดูตามหน้าหนังสือพิมพ์แล้ว
เหมือนกับมีหมัดสวนกันแหละครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยใครอาจจะ
พูดก่อนใครไม่ทราบนายกอาจจะพูดก่อนคุณอภิสิทธิ์พูดที
หลังแต่ว่าในทิศทางข่าวนั้นวันนี้ ดูเหมือนว่ามีการออก
หมัดสวนกัน ระหว่างคุณอภิสิทธิ์ กับนายกรัฐมนตรี หนังสือพิมพ์
บางฉบับเขาก็ออกมาเปรียบเทียบวาทะกันอย่างเช่นหนังสือ
พิมพ์ไทยโพสต์เนี่ยนะครับ มีรูปคุณอภิสิทธิ์มีรูปนายกรัฐมนตรี อยู่
คนละข้าง แล้วขึ้นหน้าหนึ่ง ข้อความเขาอย่างนี้ครับ คุณ
ภิษฎบอกพรรคไม่เห็นด้วยและไม่รับคำถามนี้ เนื่องจาก
วุฒิสภาที่จะเกิดขึ้นในระยะดังกล่าวเป็นวุฒิสภาที่
มาจากกระบวนการสรรหาและคอสชเป็นผู้แต่งตั้ง การทำ
เช่นนี้ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใด มีแต่จะทำให้ความ
ขัดแย้งหรือปัญหาทางการเมืองรุนแรงขึ้น นี่ วาทะของ
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ วาทะของนายกรัฐมนตรีอยู่ทาง
ขวามือ อยากถามแล้วมันทำให้ประเทศเลวร้ายลงมากกว่า
เดิมไหมล่ะ ประชาชนมีความทุกข์มากขึ้นหรือเปล่า หรือนัก
การเมืองที่ไม่ดีจะเป็นจะตายเกรงว่าจะทำอะไรที่
เลวร้ายเหมือนที่เคยมาทำมาไม่ได้อีก อยากถามว่าที่
ผ่านมาแก้ปัญหาอะไรสำเร็จบ้างโดยไม่มีปัญหาตามมา นี่
เป็นไฮไลท์แต่จริงๆแล้วพลเอกประยุทธ์พูดในทำนอง
ที่ว่าแล้วที่ผ่านมาเป็นสิบสิบปีเนี่ย รัฐบาลที่มาจาก
การเลือกตั้งพรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ย แก้ปัญหาประเทศ
อะไรได้บ้างไหมล่ะ ทำได้เหมือนที่รัฐบาลคอสช.
ชุดนี้ทำหรือเปล่าล่ะ เหล่านี้เป็นต้น ฉะนั้นนี่ก็เป็นวาระ
เป็นภาระอะไรล่ะเป็นวาทะในวันร้อนก่อนจะถึงสงกรานต์ ที่
จริงแล้วถ้าพูดโดยความเป็นธรรมเนี่ยนายกคงไม่ตอบโต้คุณ
ภิสิทธิ์หรอกครับเพราะถ้าดูตามเวลาแล้วเนี่ยนายกอาจจะพูด
ก่อนด้วยซ้ำไปแล้วคุณอภิสิทธิ์แถลงทีหลังแต่ว่าแน่นอนอะออก
หมัดมาในช่วงนี้ก็กลายเป็นหมัดสวนระหว่างนายกรัฐ
มนตรีกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ สอง ประเด็นที่อยากจะพูดถึงก็คือ
ว่า ในคำถามพ่วงเนี่ยท่านผู้ชมก็รู้อยู่แล้วนะครับใจ
ความก็คือว่า เพื่อให้การปฏิรูปประเทศเป็นไปตามยุทธศาสตร์
ที่วางไว้เนี่ย จึงเห็นท่านเห็นด้วยหรือไม่ที่จะให้สว.
ร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ถ้าแปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือว่า ทั้ง
หมด ที่ให้นะให้สวมีโอกาสเลือกนายกรัฐมนตรี ก็เพื่อที่จะ ให้
การปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์บันเดินหน้าไปได้ อย่าลืมนะครับ
ว่าห้าปี สวอยู่ในตำแหน่งห้าปีรัฐบาลนั้นสี่ปีสี่ปี ถ้าเป็น
อย่างนี้ก็แปลว่าจากนี้ไปสวจะมีอำนาจ เสนอชื่อนายก
รัฐมนตรีแต่งตั้งให้แต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี สองสมัยครับ
สมัยก็แปดปี บวกกับคสชกับรัฐบาลนี้ที่อยู่ในตำ
มาแล้วสองปีกว่า ก็จะครบสามปีถึงจะมีการเลือกตั้งไป
ไปมามาก็สิบเอ็ดปีละครับ สิบเอ็ดปี ที่สวจะควบคุมเกมทางการ
เมือง ให้ผู้มีอำนาจในปัจจุบันสามารถกำหนดอะไรต่ออะไร
ได้ แต่ข้อสำคัญก็คือว่า ในคำถามเนี่ยท่านอ้างว่าเพื่อ
ให้เป็นการเป็นไปตามกรอบการยุทธศาสตร์พัฒนาประเทศและ
ปฏิรูปประเทศ ท่านจึงเห็นว่าควรจะให้สวคุมเกมการ
เมืองต่อ สิ่งที่ประชาชนอยากรู้ก็คือว่า ถ้าอย่างนั้นแลก

ให้คอสช สนชสปทหรือแม่น้ำสี่สาย เขียนเป็นกรอบออก
มาได้ไหมครับว่า ในระยะห้าปีที่ท่านต้องการให้การเมือง

แล้วให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ การปฏิรูปประเทศนั้นเนี่ยใน
ปีนี้จากนี้ไป จะเห็นการเปลี่ยนแปลงประเทศอย่างไรบ้าง
โดยเฉพาะเรื่องการปฏิรูป อย่าลืมนะครับ
ว่าตอนที่มีการปฏิวัติใหม่ๆตั้งสมาชิกสภาปฏิรูปสปช.
ตอนนั้นก็หยิบทุกปัญหาที่เกี่ยวข้องในประเทศไทยมาหมด
เลยคล้ายๆกับว่าจิ้มไปตรงไหนเน่าตรงนั้นหมดปัญหาระบบ
ราชการก็แย่ปัญหาระบบการศึกษาก็ต้องปฏิรูปปัญหากฎ
หมายก็ต้องปฏิรูปปัญหาสังคมก็ต้องปฏิรูป ปัญหาตำรวจก็
ต้องปฏิรูปทุกด้าน เละเทะหมดต้องปฏิรูป แล้วยังไงครับ
แล้วก็ตั้งเป็นคณะคณะเป็นชุดเป็นชุดขึ้นมาเพื่อศึกษา
ปัญหาว่าแต่ละปัญหามียังไงแล้วจะแก้ยังไงถ้าจะแก้
อย่างนี้ควรจะต้องทำยังไงควรจะออกกฎหมายยังไง
สปชยุบไปแล้วมาเป็นสปท ฉะนั้นถ้าคสชกับรัฐบาลหรือ
แม่น้ำอีกสองสามสายเนี่ย ถ้าต้องการจะโชว์อย่างนั้นก็โชว์มา
สิครับว่า หลังจากนี้ถ้ารัฐบาลอยู่นิ่งๆห้าปี การปฏิรูป
ประเทศจะได้เห็นอะไร เรื่องการปฏิรูปการศึกษา จะได้เห็น
อะไรหลังการปฏิรูปแล้วการศึกษาจะเป็นยังไง เรื่องการปฏิรูป
ระบบราชการอ้าวที่บอกว่าตอนนี้มันแย่แล้ว ภายในห้าปีจาก
นี้ไปโชว์ให้เห็นได้ไหมครับว่าจะปฏิรูปยังไงจะออกกฎ
หมายบังคับบัญชายังไง จะทำยังไงที่จะให้ระบบราชการเปลี่ยน
แปลงไปมากกว่าที่เป็นอยู่อ้าวทำรถแบบออกมาสิครับ เอา
ง่ายเลยปฏิรูปตำรวจ ถ้าขอเวลาห้าปีเพื่อให้สวมาค้ำ
อยู่อย่างนี้ แล้วบอกว่าจะให้มีการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศ
ตามยุทธศาสตร์โชว์ออกมาสิครับว่า หนึ่งปีแรกสองปีแรกทำอะไรปีที่
ทำอะไรปีที่สี่ทำอะไร ปีที่ห้าทำอะไรแล้วหลังจาก
ปีแล้วเนี่ยวงการตำรวจจะเปลี่ยนแปลงยังไง เอาเรื่องการศึกษา
เรื่องการศึกษาก็เหมือนกันตอนนี้เพิ่งออกคำสั่งมาตราสี่
ปรับโครงสร้างก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าโชว์มาให้เห็นได้ไหมล่ะครับว่า
หลังจากปรับโครงสร้างแบบนี้แล้วเนี่ย จากนี้ไปอีกสองปีอีกสามปีอีก
ปีห้าปี กระบวนการปฏิรูปการศึกษามันพลิกหน้ามือเป็นหลังมืออย่าง
ไง แล้วจะทำให้ระบบการศึกษาของเราดีขึ้นยังไงโชว์ออกมาสิครับ
ถ้าแต่ละเรื่องโชว์ออกมาได้อย่างนี้ว่าเอาละ ภายในห้าปี
จากนี้ไป ปฏิรูปตำรวจ จะเป็นอย่างนี้นะ ประชาชนจะได้ประโยชน์
อย่างนี้นะปฏิรูปการศึกษาประชาชนจะได้ประโยชน์อย่างนี้นะ
ปฏิรูปสังคม สังคมจะดีขึ้นอย่างนี้นะปฏิรูปกฎหมายปฏิรูป
ข้าราชการ วงการราชการ ทั้งหมดเนี่ย ถ้าท่านออกมาอธิบายให้
ประชาชนได้เห็นกรอบ แล้วบอกว่าถ้าอย่างนั้นขอเวลาห้าปีให้
สวนี้คุมเกมการเมืองเพื่อให้การเมืองนิ่ง นักการเมืองยัง
วางมือไม่ได้ ยังวางมือให้นักการเมืองไม่ได้ถ้าโชว์ออกมา
อย่างนี้ อ้าวผมว่าคนก็จะได้เห็นว่าเออ ถ้าเป็นอย่างนี้จริง ก็
เอาเถอะ ให้สวเข้ามามีบทบาทเลือกนายกรัฐมนตรีได้คสช.
ผู้มีอำนาจจะได้คุมเกมการเมืองต่อไปได้เพื่อ เพื่อพัฒนา
ประเทศตามแผนยุทธศาสตร์และแผนการปฏิรูปประเทศ เอาอย่างนี้
สิครับฉะนั้นหลังสงกรานต์ขึ้นมาเอาสิครับ ทำแผนออกมาเลย
แต่ละด้านของการปฏิรูปบอกเลย ภายในห้าปีจะได้เห็นอะไรถ้า
ให้ดีเนี่ยบอกให้ละเอียดไปว่า ปีแรกได้เห็นอะไรปีที่
ได้เห็นอะไรปีที่สามได้เห็นอะไร ปีที่ห้าได้เห็นอะไรโอ้โห
ถ้าทำอย่างนี้ไม่ขัดข้องเลยครับ นักการเมืองอยู่เฉย

ปล่อยให้ รัฐบาลที่มาจากอำนาจหรือรัฐบาลที่สวเข้ามาเลือก
นายกรัฐมนตรีทำงานไปสิ ก็มีข้อแลกเปลี่ยนครับไม่ฉะนั้นแล้ว
เนี่ยท่านบอกว่าเพื่อให้ยุทธศาสตร์การปฏิรูปประเทศพัฒนา
ประเทศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยก็เลยให้สวมามีสิทธิ์โหวต

นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ของวันจันทร์วันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่
ครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ ครับ ขอบคุณนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่
ฝากฝ่ายของการเมืองนะคะออกมาขยับตัวชัดเจนมากยิ่งขึ้นหลัง
จากเงียบไปนานนะคะค่ะ ขอบคุณนะคะ ส่วนเหตุผลต่างๆ ไม่ได้เกี่ยว ครับใช่ครับ
ข้องกับเรื่องของเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูลเท่าไหร่นะคะแต่ไป
เกี่ยวข้องกับเรื่องของคำถามพ่วงประชามติมากกว่านะคะ